ความยิ่งใหญ่ของนครวัดโบราณสถานที่สำคัญของกัมพูชา
ทำให้ในแต่ละปีนะครับมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเยือนเป็นจำนวนมาก
แต่ว่าความยิ่งใหญ่ที่เห็นถือว่าเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นครับ
เพราะว่าล่าสุดนักโบราณคดีใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่
พบเมืองโบราณที่ศูนย์หายซุกซ่อนอยู่ในผืนป่า
ซึ่งก็พบทั้งขนาดที่ใหญ่พอกับกรุงพนมเปญ
อาจจะเป็นเมืองโบราณที่ใหญ่ติดอันดับโลก
แล้วก็ยังพบระบบบริหารจัดการน้ำของเมืองด้วย
ซึ่งการค้นพบนี้นะครับก็อาจจะเป็นกุญแจสำคัญไปสู่การไขปริศนาต่างๆ
รวมถึงอาจจะเป็นการลบล้างข้อสันนิษฐานการล่มสลายของอาณาจักรขอมโบราณที่มีอยู่เดิมด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
ที่นี่คือนครวัดโบราณสถานในประเทศกัมพูชา
ที่แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ที่มีมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบสอง
แต่ความอลังการที่เห็นอยู่นี้ยังเป็นเพียงเศษเซี่ยวหนึ่งที่โลกรับรู้
และยังมีปริศนาอีกมากที่รอการเปิดเผย
ตีพิมพ์บทความในวารสารวิทยาศาสตร์โบราณคดีเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
กับการค้นพบโครงข่ายเมืองขนาดใหญ่ผ่านการใช้นวัตกรรมที่ทันสมัย
เป็นการยิงเลเซอร์จากเฮลิคอปเตอร์ในพื้นที่โดยรอบ
ประมวลผลจนกลายเป็นแผนที่และโมเดลสามมิติ
แสดงให้เห็นถึงผังเมืองโบราณและระบบบริหารจัดการน้ำเป็นโครงข่ายขนาดใหญ่
นักโบราณคดีเชื่อว่าเมืองนี้คือเมืองมเห็นทรบรรพฤษ
หนึ่งในสามเมืองสำคัญที่สร้างขึ้นโดยพระเจ้าชัยวรมันที่สอง
ซึ่งเชื่อว่าเป็นผู้รวบรวมให้เกิดอาณาจักรขอม
โดยเมืองนี้ตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาพนมกุเลน
มีอายุตั้งแต่คริสต์ศักราชที่ แปดร้อย
ซึ่งสร้างก่อนนครวัดถึง สามร้อยห้าสิบ ปี
นักโบราณคดีให้ความสนใจกับเมืองนี้
โดยเฉพาะการบริหารจัดการน้ำ

และจากการสำรวจล่าสุดก็มีแนวโน้มว่า

เมืองหลวงปัจจุบันของกัมพูชา

นักประวัติศาสตร์ศิลปะมองว่า
เมืองแห่งนี้อาจมีขนาดใหญ่ที่สุด

ซึ่งประกอบไปด้วยถนนโรงพยาบาลคลอง
ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มาก
ขณะที่สิริพจน์เหล่ามานะเจริญ
นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีมองว่า
เทคโนโลยีใหม่นี้ทำให้เราได้เห็นถึงสภาพเมืองโบราณ
ที่ทุกคนเชื่อว่ามีอยู่แล้วได้อย่างชัดเจนมากขึ้น
สมมุติว่า เอ่อเรา กรุงเทพเนี่ยมันหายไปนะฮะผ่านไปสักพันปีเนี่ยเราเห็นอยู่เฉพาะไอ้ตัวของวัดพระแก้วใช่ไหมนะฮะเอ่อไอ้ตรงชุมชนรอบๆเนี่ยมันหายหมดเลยเสร็จแล้ววันหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีคนใช้ไอ้ไรด้าตัวเดียวกันเนี่ยฉายลงมาเราก็จะเห็นว่าไอ้ตัวรอบๆวัดพระแก้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันมีท่าช้างอยู่นะครับมันมีสนามหลวงอยู่อะไรประมาณนี้แหละ แม้สิริพจน์จะมองว่า
โครงข่ายของเมืองที่ได้จากเทคโนโลยีการยิงเลเซอร์

โดยเฉพาะการที่แบบจำลองยังไม่สามารถแยกช่วงเวลาต่างๆของเมืองได้อย่างชัดเจน
แต่นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีหลายคนก็ยังหวังว่า
โรงข่ายของเมืองสาบศูนย์ที่ได้จากนวัตกรรมใหม่นี้
จะเป็นกุญแจให้คนในโลกยุคปัจจุบันได้รับรู้ถึงอดีต
และชีวิตของผู้คนที่เคยอาศัยอยู่บริเวณนี้
ซึ่งยังคงเต็มไปด้วยปริศนาที่รอการหาคำตอบ
โดยเฉพาะจุดล่มสลายที่อาจเป็นการล้มล้างข้อเสนอเดิม
ที่เคยมีคนบอกว่าเป็นผลมาจากการรุกรานของสยามจนต้องหนีลงใต้
แต่ที่จริงแล้วอาจเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
และการบริหารจัดการน้ำมากกว่า
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน